ไปดูที่ระยองครับมีหนุ่มดวงเฮงที่เขาถูกห้างวดติดต่อกันแล้ว
แล้วคนนี้เขาบอกว่าใกล้ชิดกับท้าเวชสุวรรณด้วยฮะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณฉัดมงคลความเพียรครับอายุ
ปี แกทำงานอยู่ที่สมาคมสายทานสะพานบุญริมถนนสุขุมวิท

คือในสมาคมที่เขาทำงานอยู่นี่นะคุณผู้ชม
จะมีทาเวสสุวรรณปางจตุโลกบาลแล้วก็ปางราชันทรัพย์หนึ่งเดียวในประเทศครับ
แล้วคุณฉัดมงคลนี่แหละทำหน้าที่ให้คำแนะนำ
คนที่จะมาขอพรทาเวศตามขั้นตอนบูชานั่นเอง
ไม่ว่าจะเป็นการบูชาทาเวสวรรณสามอย่างก็คืออะไรบ้างล่ะ
น้ำแดงน้ำเปล่าน้ำมันเติมตะเกียงเนี่ยต้องมาถามเขาเลยนะ
รวมไปถึงผ้าแดงสำหรับเขียนชื่อเขียนวันเดือนปีเกิด
เพื่อสะดอกเคราะห์ต่อดวงชะตาด้วยครับ
จากนั้นจึงบูชาแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานแบบคนนี้นะ
ขออะไรก็ให้สมความปรารถนาครับ
คุณฉัดมงคลแกบอกแกเชื่อว่าเพราะผลบุญที่คอยให้บริการประชาชนแบบนี้นี่แหละ
แล้วก็ด้วยบารมีของทาเวสวรรณจึงประธานโชคให้ตนเอง
ถูกมาแล้วห้างวดติดต่อกันครับ
งวดที่ผ่านมาศูนย์หกเหมือนกันแต่ได้เป็นหนึ่งคู่นะ
ก็ได้ไปสองพันนะครับสำหรับคนนี้นะคุณฉัดมงคล
โอ้โหยินดีด้วยนะคะ